คุณผู้ชมพาลงใต้ไปที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะ
คุณพ่อท่านหนึ่งค่ะอายุสามสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ออกมาร้องเรียนกับสื่อบอกว่าลูกของตนเองเนี่ยเป็นทารกแรกเกิดนะคะ
อยู่ได้ไม่กี่วันลูกเสียชีวิต
คือตอนที่พยาบาลไปเช็ดตัวลูกเนี่ยคุณพ่อบอกแบบนี้นะคะ
ไปเห็นว่าที่ศีรษะของน้องเนี่ยลักษณะคือเหมือนมีบาดแผลใช่ไหมคะ
ครับแล้วไม่ใช่บาดแผลเล็กนะคุณพ่อก็แอบเห็นว่าลูกมีแผล
จะขอพยาบาลเข้าไปดูแผลลูกพยาบาลไม่ให้ดูกันญาติออกไป
แล้วก็ปิดศีรษะของเด็กทันทีเอาเด็กเข้าตู้อบทันที
คุณพ่อถึงขนาดไปปรึกษาตำรวจบอกว่าอยากจะขอดูหัวของลูก
ว่าลูกเป็นแผลใหญ่ขนาดนี้เกิดจากอะไร สุดท้ายไม่ทันได้ขอดู
พอลูกเสียชีวิตรับเป็นศพเปิดศีรษะออกมาดูเห็นเป็นแผลแบบเมื่อกี้คุณ
ค่ะใช่แล้วโรงพยาบาลเนี่ยคุณสืบสกุลแจ้งบอกว่าน้องเนี่ยเป็นแผลกดทับ
นะเขาชี้แจงมาแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะเรื่องนี้ค่ะคุณพ่อชื่อว่าคุณสุบินรัตนวิไล
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดพัทธลุงนะคะเข้าร้องสื่อเลยค่ะ
แล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดกับโรงพยาบาลหลังจากที่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าลูกชาย
ซึ่งเป็นทารกแรกเกิดเนี่ยเสียชีวิตมีบาดแผลชะกันสามแผลด้านหลังของศีรษะ
แต่ว่าโรงพยาบาลไม่เคยแจ้งให้ทราบมาก่อนเลย
คุณพ่อบอกว่าเหมือนโรงพยาบาลปกปิดข้อมูลตลอดเลยตรงนี้นะฮะ
แล้วพ่อก็ติดใจว่าแผลที่ศีรษะเป็นสาเหตุที่ลูกตายหรือเปล่า
ต้องปกปิดนะฮะเขาตั้งคำถามแบบนี้
ลูกชายซึ่งเป็นทารกแรกเกิดอยู่ได้เพียงยี่สิบสามวันเท่านั้นค่ะ
เรื่องมันเกิดขึ้นคือตั้งแต่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
คุณพ่อสุบินเล่าบอกว่าภรรยาของเขามาทำคลอดที่โรงพยาบาลพัทธลุง
ทารกเป็นเพศชายก็คือลูกของเขาเป็นเพศชาย
น้ำหนัก สองจุดเก้า กิโลกรัมหลังคลอดปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่พยาบาล
นำน้องเข้าตู้อบนะคะใส่สายระยงระยางเต็มไปหมดเลย
แล้วก็หลังคลอดได้เพียงสองวันเนี่ยได้มีการให้เลือดน้องด้วยนะคะ
ซึ่งคุณพ่ออย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปบอกว่าแอบสังเกตเห็นแผลที่ศีรษะของน้อง
ในขณะที่พยาบาลเข้ามาเช็ดตัวแต่พยาบาลเนี่ยกันไม่ให้คุณพ่อแล้วก็ญาติเนี่ยเข้ามาดู
คุณดูแผลสิ เห็นแล้วมันสลดจริงฮะ นั่นสิ
เป็นแผลอะไรนะคะเดี๋ยวต้องตามต่อเรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากที่คุณน้องเนี่ยน้องผู้เสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลพัทธลุงได้สิบวัน
อาการของน้องเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นพ่อตัดสินใจร้องขอทางโรงพยาบาลพัทธลุงบอกว่า
ให้ส่งตัวลูกชายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์คือมอหัดใหญ่ ใช่คือ
คุณพ่อไม่ไว้ใจโรงพยาบาลนี้แล้ว
ใช่ค่ะส่งตัวต่อไปรักษาในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ
หลังจากที่ย้ายโรงพยาบาลไปได้สิบสามวัน
คือวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าลูกชายคุณพ่อเสียชีวิตนะคะ ครับ
แพทย์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่า
เนื่องจากภาวะขาดอากาศหายใจ
คือมันมีข้อมูลทางการแพทย์จากการชนะสูตรนะฮะ
ซึ่งคุณหมอของมอเขาเปิดเผยออกมาบอกว่า
ภาวะขาดอากาศหายใจเนื่องจากน้อง มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แล้วก็มีความดันต่ำนะฮะส่วนที่ศีรษะเนี่ยเป็นแผลกดทับ
จากภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงจนทำให้เด็กไม่สามารถขยับได้
ก็เลยเป็นแผลกดทับแต่เจ้าแผลนี้ เป็นสาเหตุ
หรือไม่ได้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตคือทางคุณหมอของมอเขาไม่ได้ชี้แจงมา
ทีนี้ครับ คุณพ่อยังติดใจว่าเจ้าแผลใหญ่ๆสามแผลนี่แหละ
น่าจะเป็นสาเหตุด้วยส่วนหนึ่ง ใช่
ทีนี้ก็ต้องกลับไปถามที่โรงพยาบาลเดิมถูกไหมคะที่ภรรยาของเขาไปคลอด

ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะนายแพทย์จรุงบุญการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงนะคะ
คุณผู้ชมตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงกรณีที่เกิดขึ้น
คุณหมอผอโรงพยาบาลบอกว่าบาดแผลที่ศีรษะของน้องเนี่ย
เป็นบาดแผลที่เกิดจากการกดทับเนื่องจากหลังคลอดทารกเนี่ยไม่รอง
ไม่หายใจตัวเขียวเบื้องต้นพบว่าน้องเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ไม่สามารถขยับขยื่นตัวเองได้ประกอบกับผิวเด็กเนี่ยยังเป็นผิวอ่อน
จึงเกิดแผลได้ง่าย ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
จึงได้ให้กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทารกแรกเกิดดูแลอย่างใกล้ชิด
ใส่ท่อช่วยหายใจให้เลือดกับน้องเพราะน้องเนี่ยเกิดภาวะความดันเลือดต่ำด้วยนะคะ
ยืนยันว่าขณะทำคลอดหมอไม่ได้ใช้อุปกรณ์เพื่อใช้ในการทำคลอด
คือตอนแรกคิดว่าใช้อุปกรณ์แล้วไปโดนศีรษะน้องหรือเปล่า
ครีมใช้อะไรหรือว่าไปคีบแล้วโดนหัวน้องจนเป็นแผลหรือเปล่านะฮะ
แต่พอโรงพยาบาลพัทธลุงยืนยันนะคะว่าขณะที่หมอทำคลอดเนี่ย
ไม่ได้มีการใช้อุปกรณ์เพราะเนื่องจากว่าน้องเนี่ยเอาก้นลง
พอเอาก้นลงปุ๊บคลอดได้ง่ายผ่าคลอดได้ง่ายกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะคะ
พอพ่อฟังคำชี้แจงพ่อยังสายหัวอยู่เลยนะสายหัวอยู่เลย
แล้วบอกว่าอ้าวแล้วแบบนี้รู้ว่าน้องมีแผล
แต่ไม่เคยบอกหรือว่าเป็นการปกปิดทั้งพ่อทั้งแม่ของเด็ก
รวมถึงญาติของเด็กเกี่ยวกับเรื่องแผลที่หัวนี่เลย
ถามไปพยาบาลก็ไม่เคยบอก เออ มันเป็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เราเองในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องพยายามทำงาน
คือให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะวันนี้นักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทธลุง

ซึ่งนายภัยศาลเกื้ออรุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุงบอกว่า
จะได้รับเรื่องร้องเรียนหลังจากที่ตกเป็นข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมา

ดูในเรื่องของการให้บริการว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่

ความเสียหายเกิดขึ้นจากการกระทำของแพทย์หรือไม่ด้วยนะคะ
เรื่องนี้สาธารณสุขจังหวัดพัทธลุงบอกว่า

เดี๋ยวต้องรอรายงานข้อมูลโดยละเอียดจากโรงพยาบาลพัทธลุงซะก่อน

วันนี้ตำรวจจากโรงพักเมืองพัทธลุงนะคะ
ก็เรียกตัวคุณพ่อสุบินไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อประกอบในสำนวนแล้วก็จะเร่งสอบปากคำทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
ใช่นะครับเพราะว่าคุณพ่อสุบินบอกว่า
ผมแล้วก็ครอบครัวไม่เชื่อเลยนะครับ
ว่าบาดแผลที่ศีรษะของลูกจะเกิดจากแผลกดทับ
เพราะว่าขณะที่ลูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุง
เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการอธิบายใดเกี่ยวกับบาดแผลดังกล่าวเลย
จึงทำให้ติดใจจะมาอธิบายตอนนี้
มันก็สายไปแล้วเพราะน้องตายไปแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็ต้องตามต่อนะครับทางคดีจะเป็นอย่างไรนะครับ